คุณผู้ชมคะช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสนคันนายาวได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิต
อยู่ในซอยพระยาสุเรนยี่สิบสามแยกสี่
เขาก็เลยไปตรวจสอบว่าอยู่ดีทำไมมันนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ
เพราะว่าเพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็คือก่อนหน้านี้เขาก็ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน
กำลังเดินกลับบ้านอยู่ดีก็ล้มลงไปกับพื้น
ญาติพี่น้องเขาก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์นี้อยู่ในพื้นที่แถวคลองสามวากรุงเทพนี่แหละค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายยุทธนาเปรมสิงห์ชัยอายุ สี่สิบหก

สภาพศพคือใส่กางเกงยีนขายาวใส่เสื้อยืดคอกลม
ด้านหลังคล้ายกับมีลักษณะบาดแผลที่ศีรษะเหมือนหัวแตกอะค่ะ
ใบหน้าปูดบวมมีรอยคล้ายยางรถยนต์พาดผ่านที่แก้มของเขา อืม
แล้วก็ที่พื้นจุดที่ผู้ตายเขาล้มนอนอยู่นะคะ
มีรอยคล้ายยางรถยนต์เหมือนกัน
เพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเข้าไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนในซอยพระยาสุเรนยี่สิบเอ็ด ครับ
เพื่อนของผู้ตายมีเรื่องทะเลาะวิวาสเรื่องชู้สาว
ผู้ตายไปช่วยไปห้ามแต่มันก็จบนะก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ผู้ตายเดินกลับนะคะเดินกลับห้องพักที่อยู่ในซอยพระยาสุเรนยี่สิบสาม
ไปกับเพื่อนสี่คนแต่ก็เมากันหมดเมากันทุกคน
เพื่อนสามคนเดินนำไปก่อนผู้ตายเดินรั้งท้าย
ทีนี้เราก็เลยตามเรื่องให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปในซอยพระยาสุเรน ยี่สิบสาม แยกสี่
จุดที่พบศพมันเป็นลักษณะทางโค้งอยู่ในซอยอะค่ะ

เพราะว่าร้านขายของชำอยู่ตรงนั้นเลย

บอกว่าตอนที่เธอนั่งอยู่ในร้านมีลูกค้าไป
บอกว่าช่วยแจ้งตำรวจหน่อย เห็นผู้ชายคนนึงนอนจมกองเลือดอยู่ตรงกันข้ามร้านอะเธอก็ตกใจ รีบแจ้งตำรวจ โอ้
คือก่อนหน้าที่จะมีลูกค้าไปบอกเธอค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรนะคะ
ไม่มีเสียงทะเลาะกันไม่มีเสียงอะไร
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ไปนอนตายอยู่ตรงกันข้ามร้านเธอ
ก็ส่วนกล้องวงจรปิดของร้านนะคะ

แต่แบบมุมมันไม่เห็นพอดี
ไม่เห็นจุดที่ผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
เหมือนนอนนอนปกติลงไปนอนอย่างนี้เลยค่ะ
ลงไปนอนปกติไม่เหมือนว่าเป็นรถทับ

มันต้องมีเสียงเนอะเสียงรถเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะ

กู้ภัยมาก่อนค่ะแล้วก็เขาก็ปั๊มหัวใจ

เขาก็ให้ข้อมูลว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวของหมู่บ้านเสีย

เสื่อมสภาพมานานแล้วทุกตัวเลยนะคะ

วงจรปิดทุกตัวของหมู่บ้านเสียหมดคือมันอยู่ระหว่างการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมก็เลยไม่มีกล้อง
ทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ เราได้ไปคุยกับนางละม่อมอายุเจ็ดสิบคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวสุภาพรอายุสี่สิบสามเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตค่ะทั้งคู่คือคุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลย
บอกว่างงอะค่ะติดใจสาเหตุการเสียชีวิตมาก คือเธอบอกว่าก่อนที่พี่ชายจะไปดื่มกินสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ยนะ
พี่ชายโอนเงินให้ภรรยาและลูกชายวัยสิบสี่ที่มหาสารคามเพื่อจะเดินทางไปหาแม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
เธอบอกว่าคือพี่ชายก็ไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาอะไรกับใครนะเป็นคนคอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลาด้วยซ้ำ
ก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นประเด็นที่พี่ชายไปดื่มเลี้ยงสังสรรค์หรือเปล่าหรือมันเป็นอุบัติเหตุที่รถมาทับร่างพี่ชายเธอ
คือเธองงไปหมดอยากรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
จริงแหม่มแค่อยากรู้ว่าเขาเสียเพราะอะไรถ้ามีคนทำอะไรพี่ชายเราจะอโหสินะคะ
เขามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง ค่ะแล้วเขาเป็นคนดีมากเขาไม่เคยทำร้ายใครเขาไม่เคยแม้แต่สัตว์เขายังไม่ฆ่าเลยอะค่ะ แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุเราก็ก็ว่า

เบื้องต้นนะคะตำรวจก็เลยพยายามที่จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
เผื่อมันจะมีที่บันทึกภาพอะไรเอาไว้ได้บ้าง
ทีนี้ไปคุยกับกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย
ไปสอบปากคำไปดูพยานแวดล้อมทั้งหมด
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คาดว่าผู้ตายคงจะถูกรถชน
แล้วรถเหยียบทับซ้ำ หลังจากผู้ตายเขาเมา
แล้วนอนล้มหมดสติตรงจุดเกิดเหตุนะคะแล้วรถคงมาทับซ้ำ
เพราะว่ามันมีร่องรอยยางรถยนต์ที่หน้าของผู้ตาย
ที่ตัวของผู้ตายและใกล้จุดที่ผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรศพอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นเป็นการสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ